เนื่องนะครับเรื่องของการที่แฟนบอลบางกลุ่มบางส่วนนะครับไปจุดพลุไฟหรือว่าพลุแฟร์ในสนามครับ
โอ้โหแฟนบอลในโลกโซเชียลอยากจะช่วยตำรวจในการตามหาผู้ที่กระทำผิดแล้วก็นำมาลงโทษให้ได้นะครับ
เช่นเดียวกันนะครับก็มีลายหลุดออกมานะครับจากกลุ่มนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่เขานั้นจะใช้ในการสื่อสารกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยส่วนตัวสนุกสนานและที่สำคัญวาระที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขานั้นต้องใช้กำลังใจในการปลุกระดมกันขึ้นมา
ก่อนอื่นนะครับไปดูนี้ก่อนความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตั้งรางวัลนำจับผู้ที่จุดพลุไฟในสนาม
เกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเรียกว่าตั้งค่าหัวเอาไว้เลยหัวละ สามหมื่น บาทนะครับ
ก็มีนักสืบโซเชียลไปสืบส่อหาแฟนบอลในกลุ่มที่จุดพลุไฟหรือว่าพลุแฟร์นี่แหละ
โพสต์แรกนะครับที่สืบได้ก็มาจากเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่า
พร้อมทั้งชูนิ้วที่ไม่สุภาพด้วยก็ไม่ต้องบอกว่านิ้วอะไรนะ
มาเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลสาวรายหนึ่งที่สวมชุดสีดำคล้ายกับกลุ่มที่ก่อเหตุนี่แหละ
เป็นภาพเซลฟี่ของเธอพร้อมกับข้อความที่ว่าพี่ชอบมันอยู่ที่ใจของเราแล้วก็ศรัทธา
ก็คือเป็นกลุ่มแฟนบอลที่เขาสนับสนุนเรื่องของการจุดพลุไฟในสนาม ครับ
นอกจากนี้ยังมีแฟนบอลหนุ่มรายหนึ่งนะครับสวมเสื้อทีมชาติไทย
นั่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับแฟนบอลที่จุดพลุนี่แหละคาดว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ก็มีโพสต์ออกมาสนับสนุนว่า ใครจะว่าอย่างไรก็ตาม
พวกเขาชินกับเสียงด่ามาตลอดสิบปีแต่ก็ยังยืนเคียงข้างกันมาตลอด
นี่เป็นคำพูดของเขาในเฟซบุ๊กนะ
จริงมันก็มีบางกลุ่มก็มีการ พูดคุยกันเหมือนกัน
บอกว่ากลุ่มนี้ในสนามอาจจะดู หนักหน่วง รุนแรง
แต่จริงแล้วเนี่ยกิจกรรมทางสังคมดีเขาก็ไปทำเหมือนกัน
แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะคนละเรื่องกับการที่เขาไปกระทำผิดตรงจุดนี้
ทำดีกับทำไม่ดีมันคนละเรื่องต้องแยกส่วนกันนะครับ
แล้วก็การที่ไปจุดพลุแฟร์หรือว่าพลุไฟในสนาม
อย่างหนึ่งต้องยอมรับว่ามันผิดกฎมันผิดกฎแน่
แล้วมันจะมีผลกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการเล่นในบ้าน
เดี๋ยวก็ต้องดูกระบวนการของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับ
ทั้งนี้ครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ชี้แจงว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็ผิดกฎข้อห้ามของฝ่ายจัดการแข่งขันไง
ซึ่งอาจจะถูกสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า
ตัดสินปรับเงินขั้นต้นประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับ
และอาจจะถูกลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่ง
ระหว่างห้ามจัดการแข่งขันในบ้านหรือห้ามแฟนบอลเข้าชมการแข่งขันในสนาม
หรือไม่ก็อาจจะถูกสั่งให้จัดการแข่งขันในสนามที่เป็นของประเทศที่เป็นกลาง
ซึ่งผู้ที่หาเบาะแสการกระทำนี้เนี่ยก็สามารถไปแจ้งได้ที่สมาคมกีฬาฟุตบอล
หรือไม่ก็สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องของทางฝั่งสมาคมเขาก็บอกแล้ว
มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยคุณพาทิตสุภพงศ์นะครับ
รองเลขาธิการ สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ส่วนกรณีที่จะโดนแบนในบ้านที่ผ่านมาก็จะมีบทลงโทษนะครับ
ก็ต่อเมื่อเจ้าบ้านเนี่ยไม่สามารถควบ
สถานการณ์ได้เช่นเดียวกับที่ทีมชาติมาเลเซีย
เคยถูกแบนมาแล้วนะครับห้ามแข่งในบ้านในเกมบอลโลกรอบคันเลือกรอบสอง
ที่มีแฟนบอลไปโยนพลุลงมาพลุไฟในสนามนะครับ
ก็ต้องยกเลิกการแข่งขันไปแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์หนักขนาดนั้น
เพราะว่าของไทยเรานะครับมีเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอีกทั้งไม่มีผลกระทบต่อเกมการแข่งขันนะครับ
ก็สามารถแข่งขันได้จนจบจึงเชื่อว่าจะมีเพียงโทษปรับเท่านั้น
แต่หากว่ามันเกิดขึ้นซ้ำซากครั้งต่อไปก็มีโอกาสที่จะโดนโทษดังกล่าวได้เช่นกันครับ
ภาพเหตุการณ์อย่างนี้ครับเป็นภาพที่อาจจะต้องถูกแบนในบ้าน
แต่ของเราไม่ได้แรงขนาดนั้น ใช่ครับที่เจอกับทางซาอุดิอาระเบีย ของมาเลเซียใช่ไหม ครับ ก็ในเมื่อมีข่าวไม่ดีแล้ว
เราก็หวังว่าสุดท้ายมันจะจบด้วยเรื่องราวที่ส่วนรวมนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนะครับส่วนคนที่ทำผิดเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ
กฎหมายไปนะครับเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างในการเชียร์ครั้งต่อไปนะครับส่วนเรื่องราวของสัญญาพี่ซิโก้ ที่บอกว่าจบในเดือนกุมภาพันธ์แล้วมกราคมจะมาพูดคุยกันจะเป็นอย่างไรติดตาม อืม

จากเรื่องของสัญญาพิซิโก้แล้วก็ยังมีสปิริตของทีมชาติไทยในชุดนี้

พูดถึงเรื่องที่เป็นประเด็นกันแต่จริงแล้วไม่น่ามีอะไรมากกว่าที่เราเห็นกันในภาพ
ก็คือ มีคนไปตั้งข้อสังเกตว่าตอนที่เกิดฤทธิวีการเนี่ยแสดงอาการไม่พอใจบางอย่าง คือเขา
เกิกฤทธิ์แต่เกิกฤทธิ์หันมาเหมือนไม่พอใจคือภาพมันอาจจะดูเหมือนไม่พอใจแต่ในทีมฟุตบอลของเขามันความสัมพันธ์ดี
แล้วเขาอาจจะเล่นกันก็ได้ เออ ใช่ครับ ครับเป็น ภาพในการถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งเราก็เอามาให้ดูไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะไปดูได้ในเว็บไซต์ต่างๆที่มีการเปิดข่าวนี้ขึ้นมาเกิกฤทธิ์ก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่า อย่าสักแต่ว่าเอาข่าวมาเขียนกันแบบนี้หรือว่า มีการเอามาจับประเด็นกันเพราะจริอืมครับ งๆแล้วเนี่ยพวกเขาเล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว
ก็มาชี้แจงเรื่องประเด็นนี้ให้แฟนบอลได้สบายใจว่าทีมชุดนี้เขารักกันดี
และนี่มาดูข่าวนี้ยิ่งตอกย้ำไปใหญ่ว่าความสัมพันธ์ในทัพช้างศึกทีมชาติไทยดีขนาดไหนคุณวรปัตร
ใช่เพราะว่าหลังจากที่จบเกมที่ไทยเนี่ยแพ้อินโดนีเซียไปในการบุกไปเยือนก่อนนะครับ
ต่อสองเนี่ยจังหวะสำคัญก็คือมีจังหวะที่ธีรทรจ่ายบอลพลาด
และทำให้อินโดเขาได้จังหวะบุกเข้าไปแล้วก็ตีเสมอได้
ธีรทรไปโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์นะครับของทัพช้างศึกที่มีนักเตะทุกคนอยู่ในทีม
แล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับจังหวะนั้นนะครับ
ทำให้ทีมนั้นน่าจะเล่นยากขึ้นในการกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
แต่ว่าทุกคนก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าให้สู้ไปด้วยกันนะครับ

ก็ทำให้แฟนบอลหลายคนนั้นเปลี่ยนความคิดว่า นักเตะชุดนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีเรื่องราวของ การที่อาจจะไม่มีสปีริต
หรือว่าเล่นแบบอาจจะดูแล้วไม่เต็มที่จริงๆไม่ใช่เลย แต่ผมว่าถ้าได้ดูเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยคุณจะได้สัมผัสเลยว่าพวก เขานั้นรักกันแล้วก็ สามัคคีกันขนาดไหนในจังหวะที่วิ่งไปดีใจเนี่ยโอ้โหไปกันทุกคนแล้วก็ดูรักใคร่สมัครสมานกันดีนะ ครับ ใช่ ใช่ สุด ยอดมาก คือทุกคนกดดันจากเกมก่อนด้วยนะครับ แล้ว ก็มาระเบิดความกดดันแล้วก็ความเครียดในเกม